ส่วนเขาเนี่ยก็จะไปแบบดูวิว ซึ่งเขาก็พาไปดูวิวที่สวย
มาก ๆไปสองที่ไม่แสดงว่าคือไป นี่คือไปฉลองสองที่

ภาพที่ออกมาดูหวานมากหลายคนคิดว่าแบบว่า
จะพอ งานหรือ เปล่า โอ้โ ห
ยังครับยังยังก็ก็ก็

ผมว่ามันต้องดีกว่านี้นะครับ
feel ไหมมี feel ไหมตอนนั้นคือแบบมีอารมณ์แบบเออ
เราเคยคิดไว้เราเคยคิดไว้แหละ
ก็รอความเหมาะสมรอจังหวะอะไรทุกอย่างครับผม

ไม่รีบ เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ไหมอะคะ

ล่มตลอดเลย เออ แต่ว่าถ้าถ้า feel หมากจะ

เราก็ต้องวางแผนเราก็ต้องวางแผนไว้ครับ ภาพที่ออกมาหลายคนแซวว่าดูหวานรู้สึกไงหวานมาก หรอ มันหวานจริงไหม

บ้างบอกว่าเออแต่ง เถอะแต่งเล้ ยรอ โอ

เราก็อ่านทุกอันนะครับผม ก็

ตอบตรงนี้ก็คือเราก็ยังรอจังหวะรอรอรออยู่เหมือน
กดดันไหมคะเวลาคนเข้ามาทัก

ไม่เป็นคนชิวๆไม่รีบไม่อะไรอยู่แล้ว แล้วอย่างเพื่อนๆที่มาเชียร์

ครับ เริ่มวางแผนยังคะตกลง หรือว่าเดี๋ยวบอกเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์อีก เออเรา

แต่ว่าเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นครับ

แสดงว่ามันใกล้แล้วช่วงนี้หวานถี่มาก อืมเหรอ
ใช่เพราะมันมีทำเอาหงอาหารมีเมนูเมนูอะไรอย่างงี้ด้วยอย่างเงี้ย แบบเอออะไรด้วยกัน ด้วยนะมาอ๋อ วันนั้นเขาก็

อื ม เออ เอ อ

เราเล่นเราเล่น อร่อยอร่อยครับอร่อยอร่อยเลยอร่อยถูกปากเรา